ต้องบอกว่าเรื่องราวของความรักการให้เนี่ยมันมีหลากหลาย

ค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ได้เดินทางไปมอบความรักให้กับผู้ป่วยที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นการสร้างบรรยากาศความสนุกให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะ
เดินทางไปมอบความรักให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลอุดรและก็โรงพยาบาลมะเร็งที่จังหวัดอุดรด้วยค่ะ
เนื่องจากวันแห่งความรักนี่แหละค่ะแล้วก็เตรียมของขวัญพิเศษไปมอบให้กับพี่ๆผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาลด้วย
ตามภาพที่เห็นคือน่าเอ็นดูน่ารักมากคือไปร้องเพลงให้ฟังสดแบบนี้เลยอะค่ะ
เป็นการส่งมอบกำลังใจนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยค่ะ
มีทั้งเครื่องพ่นยาผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ค่ะ
มีคอนเซ็ปต์เก๋ที่จะเปลี่ยนตึกผู้ป่วยให้เป็นสีชมพูนะคะ
ส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยมีกำลังใจนำพาชีวิตให้ก้าวผ่านพ้นโรคร้ายเหล่านี้ไปได้ค่ะ
โดยเงินที่นำมาบริจาคนะคะก็ได้จากกิจกรรมขายเสื้อทัวร์
ระหว่างที่พี่พีเสดิร์ดไปเล่นคอนเสิร์ตที่ยุโรปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่ประทับใจมากเพราะว่าพี่ๆพยาบาลเนี่ยเขาก็ได้ความสุขไปด้วยเนาะเพลง
เพราะนี่มันช่วยจริงนะคะยิ่งเห็นแบบตัวเป็นศิลปินแบบไปเองเลยอะ
เขาบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยกำลังใจที่ดีมากๆของผู้ป่วยและพยาบาลเลยนะ ใช่ค่ะ